มาดูคู่ของคู่สามีภรรยาคุณนุ่นกับคุณตอสนะคะ

แต่ล่าสุดค่ะวันครบรอบวันแต่งงานนะคะ
ได้ อวยพรได้ยินดีไปกับเขาด้วยนะคะ

ก็มีข่าวเมาส์มากเลยว่าโอ๊ยขาเตียงจะสั่นหรือเปล่านะคะ

เพราะล่าสุดเมื่อวานนี้นะสิบสี่พฤษภาคม
เป็นวันครบรอบแต่งงานเจ็ดปีของทั้งคู่ค่ะ
ก็มีช็อตฟินแตกให้แฟนคลับเนี่ย

รำร้องอยากจะแต่งมากกันเป็นแถวเลยค่ะ
เมื่อสาวนุ่นนะคะโพสต์รูปคู่คุณสามีจูจุ๊บแก้ม
ดอกไม้สีหวานช่อโตในมือ
ที่น่าจะย่อมาจากตัวอักษรแรกของชื่อทั้งคู่นะคะ

เพื่อนศิลปินดาราเข้ามาอวยพรด้วย
แล้วก็แสดงความยินดีกันให้พลึบเลยนะ

แต่เจ็ดปีรักนี้เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน